ฉันพูดถึงเรื่องกระแสการตอบคำถามบรรดาแฟนคลับ
ถามไม่รู้การละเทศะนะคะพูดเลย
อันนี้แตงโมเวอร์ชันวันนั้นแหละที่นางไป

ปรากฏว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะจากละครเรื่องที่เขาเล่นอยู่

เบี้ยวให้หมาทักจ้า
อนแทบไม่ทันเลยคุณผู้ชมค่ะ

บางคนก็บอกถามอะไรก็นึกถึงใจดาราเขาบ้าง

แต่คิดว่าแตงโมเขาแซวเล่นแหละอย่าไปคิดมาก

อีกคนนึงก็เป้ยปานวาดนั่นเองนะคะ

เป็นคุณแม่ลูกสองที่ดูยังสวยไม่ส่างสว่างก็สวยนะคะ
สำหรับก้อยปานวาดด้วยการเวลาผ่านไปนะคะ
ก็ตามวัยแหละนะหย่อนคล้อยบ้างอะไรบ้าง
แต่เป้ยก็บอกว่าอยากจะเสริมนั่นแต่งนี่นิดนึง
อยากจะขอไปเสริมหน้าผากนิดนึงปรับจมูกหน่อยได้ไหม

สกัดดาวรุ่งทุกเคสเลยค่ะ
บอกว่าก็สวยธรรมชาติก็ดีอยู่แล้ว

หากไม่ให้ศัลยกรรมเสริมความงาม

เห็นดีเห็นงามกันยกใหญ่เลยทีเดียวนะคะ

ก็อย่าไปพลาดมองอะไรที่ศัยกรรมปลอม

ตายแล้วนะคะเด็ดจริงค่ะ